ว่ากันว่าหน้าหนาวแบบนี้ลองกินสิ่งนี้ดูช่วยคลายหนาวได้
มันคือการย่างหอยที่จังหวัดนครพนม
เป็นหอยที่ไม่ธรรมดาไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนแล้วชื่อก็แปลก
คือ หอยเลีย

มันเป็นยังไงแล้วกินกันแบบไหนติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
แนมไปเห็นหอยเลียอยู่นำคลองน้อย
แต่ขั้นตอนแรกต้องทำการต้มให้มันสุกซะก่อน

พอจี้ได้สักพักทำการพลิกไปพลิกมา

ในคลิปเลยน้องใบตอง มันคือหอยเลีย หอยเลียจริงใช่ไหม
กรุณาอย่าอ่านสับคันนะฮะ เออก็สลับเป็นคำอื่น
ใช่ ให้อ่านตามผมแบบนี้เลยนะครับ
หอยเลียฮะหรือจะเรียกอีกอย่างว่าหอยเดือก็ได้ เอาหอยเดือดีกว่าสบายใจกว่า
เขาบอกว่าอากาศมันหนาวก็มาย่างหอยกินกัน
จี่หอย โอ้โหจี่หอยของจริงน้องใบตองที่จังหวัดนครพนมฮะเขาบอกว่าหนาวแล้ว
ชาวบ้านก็เลยเอาหอยเดือมาย่างแบบนี้ แต่ที่เรียกว่าหอยเลียเนี่ยคนในพื้นที่เขาเรียกแบบนั้นจริงๆ
แล้วเขากินแบบนี้เพื่อคลายหนาวมานานแสนนานแล้วที่สำคัญได้นั่งผิงไฟด้วยไง
หอยชนิดนี้เขาว่ากันว่ามันจะอยู่ตามป่าตามเขาหรืออยู่ในรูของจอมปลวก
การย่างนะคุณผู้ชมนะได้มาแล้วนะขั้นตอนแรกนะไปต้มก่อนนะฮะ
ไปต้มหอยให้มันสุกก่อน จากนั้นครับก็นำไม้มาจิ้มตัวหอยออกจากเปลือกแล้วไปเสียบไม้อารมณ์แบบบาร์บีคิว อ๋อ
นี่คือทั้งเนื้อมันนะกินได้แล้วนะต้องจิ้มเอาเนื้อออกมาไปกินทั้งเปลือกหอยฟันแตกกันพอดี

คุณผู้ชมครับมองกันว่าเป็นของกินหายากเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสลองไปกันดูสำหรับหอยเลียหรือว่าหอยเดือยาก หายากเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันไม่รู้ต้องไปเก็บตามไหน
ไม่ต้องไปเก็บหรอกถ้ามีขายก็ลองทานกันดูได้นะครับ ลอง